คุณผู้ชมครับคุณตาจรูนคุณตาขี่ซาเล้งเก็บของเก่าวัยแปดสิบสองปี
ที่ถูกหนุ่มวัยรุ่นอารมณ์ร้อนทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัสนะครับ
แม้ว่าจะออกจากโรงพยาบาลมาพักฟื้นอยู่ที่บ้านได้ประมาณสองสัปดาห์แล้ว
แต่ตอนนี้อาการของคุณตาจรูนสุดหนักครับ
มีทั้งเรื่องของแผลกดทับไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้
ไปจอบประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
น้ำเสียงทอดถอนใจเจือปนกับการเตรียมใจ
ในวันที่ต้องสูญเสียคู่ชีวิตของนางฉรวยจริตเอก
ภรรยาของนายจรูนมณีพันธ์
ที่ถูกนายนาราธรโสติยังทำร้ายร่างกาย
ร่วงไปกองข้างรถซาเล้งคู่ใจ
ที่ในวันนี้อาการกลับสุดหนักยิ่งกว่าเดิม
จะเคยนอนรักษาตัวยกแขนขาได้
แต่ขณะนี้แทบไม่มีเรี่ยวแรงยกแขนขาได้เหมือนสัปดาห์ที่ผ่านมา
เริ่มเกิดบาดแผลกดทับบริเวณสะโพก
เป็นสิ่งที่ทำให้ครอบครัวเริ่มใจคอไม่ค่อยดี
ตลอด สี่สิบเอ็ด ปีที่ครองชีวิตคู่อยู่ร่วมกัน
ฉลวยไม่คาดคิดว่าผู้เป็นเสาหลักของครอบครัว
คอยดูแลปากท้องของทุกคนในบ้าน
จะมาอยู่ในสภาพที่ทรมานเช่นนี้
เพียงเพราะการกระทำของคนเพียงคนเดียว
ท่ามกลางความทุกข์เธอยังคงมีความหวัง
รอคอยปฏิหารที่ทำให้สามีของเธอ
กลับมามีร่างกายที่แข็งแรงเป็นปกติเหมือนดั่งเดิม
ส่วนคู่กรณีไม่ได้มาดูแลตามที่บอกไว้ก่อนหน้านี้
มีเพียงช่วงแรกที่นำเงินมามอบให้เพียงบางส่วนเท่านั้น
ถ้าทุกข์ทรมานก็ไปเลยนะยายขอโทษแต่ยายไม่ได้แช่งยายบอกไปดีกว่านะรู้นะอยู่ก็ทรมานด้วยอะทรมานร่างกายสังขารทุกไปเลยไหนก็ ต้องไปใช่ไหม
อยู่แบบนี้มันทรมานสังขารนะลูกต่อไปดีกว่าลูกยายไม่ได้แจ้งนะ พูดตามกงเลย
แล้วปัจจุบันล่ะ ไม่มาเลย ยายไม่เห็นจอร์ดเลย
คุณตาจรูนเริ่มเป็นแผลกดทับมาได้สามวันหลังไม่ได้เคลื่อนไหวร่างกาย
สมาชิกในครอบครัวทำได้เพียงใช้น้ำเกลือล้างแผลและทายา
พร้อมทำกายภาพบำบัดใช้ยานวดตามส่วนต่าง
ซึ่งวันนี้ลูกสาวรับหน้าที่ดูแลพ่อ ผลัดเปลี่ยนกับแม่และพี่ชาย
โดยเธอยอมรับว่ารู้สึกสงสารพ่อสุดหัวใจ พยายามมองโลกในแง่ดี
สักวันพ่อของเธอจะหายกลับมาเป็นปกติอยู่เป็นร่มโพร่มใสให้กับลูกหลาน
ส่วนการตรวจรักษาแพทย์โรงพยาบาลราชวิถีเลื่อนนัดตรวจร่างกายเร็วขึ้น
จากเดิมวันที่ สี่ เมษายน เป็นวันที่ สอง เมษายน
มันจะไปทำให้ครอบครัวคนอื่นลำบากอีกกี่ครอบครัวอะไรอย่างนี้ค่ะ
ขอให้แค่ปรับปรุงตัวอะไรอย่างนี้ค่ะแล้ว

ให้มาดูแลพ่อเรานิดนึงช่วยกันดูแลหน่อย

ส่วนความรับผิดชอบของคู่กรณีที่ครอบครัวของตาจรูญทวงถาม
ทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีติดต่อไปยังนายนาราธร
ได้รับคำตอบว่ายังไม่สะดวกให้ข้อมูล
ขอปรึกษาครอบครัวก่อนออกมาชี้แจง
เนื่องจากหลังเกิดเหตุตนเองได้รับผลกระทบเช่นกัน
โดยถูกแม่ของตัวเองไล่ออกจากบ้าน
ต้องหอบภรรยาและลูกมาหาเช่าห้องพัก
และการที่ไม่เข้าไปดูแลอาการของคุณตาจรูน
รับว่าบางวันที่ไม่เดินทางไปเพราะมีสื่อมวลชนมาดักรอที่หน้าบ้าน
ตัดสินใจไม่ไปเพราะไม่ต้องการเป็นข่าวและเลือกส่งของไปให้แทน
ส่วนเงินช่วยเหลือที่บอกว่าจะผ่อนให้เดือนละ สามพัน บาทนั้น
ไม่อยากให้กำหนดตายตัว โดยเกรงว่าหากทำไม่ได้จะเสียคำพูด